ว่าไม่ว่าประชาชนจะมากหรือน้อยคุณต้องรับฟังเสียงของเรา

อย่างจริงใจเพื่อที่จะนำไป

ว่าเราไม่จริงใจในการรับฟังเสียงประชาชนคือ

เขาคือเสียงข้างมากของประชาชนต้องการนายกรัฐมนตรีนี้ทำงานต่อให้ประเทศชาติบ้านเมือง
ในบรรยากาศอย่างนี้ยิ่งต้องทำงานต่อเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะทั้งนี้หนูมองว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นของพี่ปารินานะคะ
ทั้งนี้หนูอยากให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านนะคะ
ตัดสินแล้วก็วิเคราะห์สิ่งที่ได้รับฟังในวันนี้นะคะ
ว่าในมุมของผู้ชุมนุมและในมุมของคนที่ เป็นตัวแทนของรัฐสภา
หรือว่าเป็นตัวแทนของสอสอเนี่ยเขาได้มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ
นี้อยากให้พี่น้องประชาชนลองวิเคราะห์ดูค่ะว่า
สถานการณ์ปัจจุบันรัฐบาลมีท่าทีกับเราอย่างไร
และเรามีท่าทีกับรัฐบาลอย่างไรอะไรที่มันควรจะต้องเหมาะสม
ก็ฝากไว้ค่ะ ใช่ค่ะความเหมาะสมเนี่ยเป็น สิ่งสำคัญ มากนะ คะเพราะว่าหมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะหมด หมดแล้วค่ะ
การการที่จะออกไปมอบแล้วทำตัวไม่เหมาะสมเนี่ย

หรือจะพูดอธิบายอะไรได้ในเรื่องของความเหมาะสมนะคะ
หนูเลยถึงบอกว่าให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านเป็นคนตัดสินดีกว่า
พี่น้องประชาชนตัดสินเลยนะคะว่าใครเหมาะสมใครไม่เหมาะสม
ขอบคุณที่ปิดรายการให้ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ลากันไปพร้อมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ